ทุกวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนของทุกปีถือว่าเป็นผู้ลี้ภัยโลกนะครับ
โดยในวันนี้สหประชาชาติก็ได้เปิดเผยรายงานสถิติผู้ลิภัยทั่วโลก
อยู่ที่ หกสิบห้าล้านสามแสนคน
และครึ่งหนึ่งเป็นเด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี
ถือว่าสูงที่สุดเป็นประวัติการ
ทำกลางความวิตกนะครับเกี่ยวกับสถานการณ์ความเกลียดกลัวผู้ลี้ภัยในยุโรปที่เพิ่มสูงขึ้น
หลังจากต้องเผชิญกับวิกฤตผู้ลิภัยทางทะเลตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา
ปัจจัยเหล่านี้ก็ทำให้อนาคตของผู้อพยพชาวศรีลังกา สี่สิบสี่ คน
ที่ขึ้นฝั่งที่อินโดนีเซียดูจะยังไม่แน่นอนนะครับ
เนื่องจากว่าการทำงานที่ค่อนข้างล่าช้าของเจ้าหน้าที่
ส่งผลให้ผู้พยพจำนวนมากต้องตกค้าง
และก็ไม่ได้เดินทางต่อไปยังจุดหมายปลายทางตามที่ได้ตั้งใจเอาไว้ครับ
นี่คือกลุ่มผู้อพยพชาวศรีลังกาจำนวน สี่สิบสี่ คน
ที่ต้องใช้ชีวิตอยู่บนเรือเป็นเวลานานเกือบสัปดาห์
เนื่องจากเครื่องยนต์ของเรือเสียขณะลอยลำอยู่กลางทะเล
ชายฝั่งทางตะวันตกของจังหวัดอาเจประเทศอินโดนีเซีย
และกำลังเจรจากับเจ้าหน้าที่เพื่อให้พวกเขาทั้งหมดได้ขึ้นฝั่ง
หลังเรือลอยเข้าไปเกยตื้นที่ชายหาดเมืองลกงา
แต่ก็เกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นเมื่อตำรวจตัดสินใจยิงปืนขึ้นฟ้า
เพื่อเตือนผู้อพยพบางส่วนที่กระโดดลงจากเรือ
นับจากนี้ผู้อพยพเหล่านี้จะต้องเผชิญกับอนาคตที่ไม่แน่นอน
เพราะเจ้าหน้าที่อินโดนีเซียค่อนข้างล่าช้าในการผลักดันผู้อพยพกลับออกไปในน่านน้ำ
เพื่อให้พวกเขาได้เดินทางต่อไปยังจุดหมายปลายทางเดิม
บอกว่าแม้ว่าผู้อพยพกลุ่มนี้จะได้รับการรับรองจากนายยูซุปคัลลา
รองประธานาธิบดีอินโดนีเซีย
ที่ออกคำสั่งอนุญาตให้พวกเขาขึ้นฝั่งได้ตั้งแต่เมื่อสองวันก่อน
แต่กระบวนการต่างก็เป็นไปอย่างล่าช้า
ในตอนนี้ผู้อพยพทั้งหมดได้เข้าพักอยู่ในศูนย์พักพิงชั่วคราวบริเวณชายหาดแล้ว
ระหว่างรอเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นซ่อมแซมเครื่องยนต์เรือที่ขัดข้อง
และได้รับสิ่งของบรรเทาทุกข์อย่างอาหารและน้ำสำหรับดำรงชีพ
แต่เจ้าหน้าที่ก็ปฏิเสธให้เดินทางเข้าประเทศ
เนื่องจากไม่มีเอกสารที่ถูกต้อง
เบื้องต้นคาดว่าผู้อพยพกลุ่มนี้น่าจะหลบหนีสถานการณ์เลวร้ายในพื้นที่ทางภาคเหนือของประเทศ
จึงตัดสินใจเดินทางออกจากศรีลังกาเพื่อมุ่งหน้าต่อไปยังออสเตรเลีย
อินโดนีเซียไม่ใช่จุดหมายปลายทางของพวกเขา
บอกว่าชาวศรีลังกาทั้งหมดในเรือลำนี้ต้องการเดินทางไปยังออสเตรเลีย
เพื่อขอที่พักพิงและความช่วยเหลือมากกว่านี้
ด้านนักการเมืองอินโดนีเซียระบุว่า
เจ้าหน้าที่กำลังหารือกับรัฐบาลศรีลังกา
เพื่อตัดสินใจเกี่ยวกับชะตากรรมของผู้อพยพกลุ่มนี้ต่อไป
นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ผู้อพยพทางเรือขึ้นฝั่งในจังหวัดอาเจะ
เนื่องจากในตอนนี้อินโดนีเซียก็ได้ให้ที่พักพิงชั่วคราวสำหรับผู้อพยพถึงกว่าพันคน
หลังจากที่เมื่อปีก่อนผู้ลิภัยหลายร้อยคน
ซึ่งส่วนใหญ่เป็นชาวโรฮิงญาที่มาจากพม่าและบังกลาเทศ
ถูกทิ้งให้ลอยอยู่กลางทะเลอันดามัน
โดยทุกปีผู้อพยพจำนวนมาก
พยายามที่จะเดินทางฝ่าฟันภัยอันตรายในท้องทะเล
เพื่อแสวงหาการลีภัยในประเทศออสเตรเลียหรือมาเลเซีย
ขณะที่อินโดนีเซียถือเป็นประเทศทางผ่าน
แต่ผู้อพยพส่วนใหญ่ก็ต้องตกค้างอยู่ที่นี่เป็นเวลานานหลายปี
เพราะนโยบายตรวจคนเข้าเมืองที่เข้มงวดในประเทศปลายทาง ตีสิริเซวิเศษข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน